ยะยาเป็นผู้ชายที่สติไม่สมประกอบครับ

ชาวบ้านก็ออกตามหากันไปถามเด็กคนหนึ่ง
เด็กบอกอ๋อผมว่าผมเห็นนะ
เห็นคุณยายาอยู่แถวสุสาน
ก็เลยไปตามหากันแถวนั้นคุณผู้ชม
ในคนที่ไปช่วยหาอาการเป็นแบบนี้ ครับ เอาจริงนะไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้ ในแบบข่าวพี่น้องมุสลิมอะ กูโบกูโบจะเป็นที่ฝังศพ อะฮะ ครับเออนี่ คือไปแถวกูโบใช่ไหม

แล้วชาวบ้านปาเรที่อำเภอเมืองปัตตานี หนึ่งในคนที่ไปช่วยหานายยะยาเนี่ยเหมือนโดนอะไร แฝงร่างอะ จริงๆที่เขาตามหาคือนายยะยาแวอีสออายุสามสิบเอ็ดปีครับอย่างที่บอก อืม
คือเขาสติไม่สมประกอบ ตรงจุดที่ไปหาคือเป็นเขาบอกว่าเป็นสุสานราชินี
ซึ่งเป็นที่ฝังพระศพของเจ้าเมืองปัตตานีสามพระองค์นะ
แล้วรอบเนี่ยเป็นป่าสวนมะพร้าว
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นไปได้ว่ามีอะไรสักอย่างบังตา
ไม่ให้ชาวบ้านเห็นนายยะยาครับค่ะ
เพราะที่มาหาตรงนี้ก็มีเด็กมาบอกไง
เด็กบอกเห็นนายยายาครั้งสุดท้ายแถวกูโบตรงนี้เลย
กำนันก็เลยไประดมชาวบ้านมามาค้นหากัน
อีกทั้งมีการทำพิธีเปิดทาง
เพราะเชื่อว่ามีอะไรบังตาใช่ไหมไม่ให้มองเห็นเนี่ย

โต๊ะครูพี่น้ำแข็งคือใครนะ
เหมือนกับผู้นำศาสนาสอนศาสนา
นั่นแหละโต๊ะครูบอกว่ายายายังอยู่แถวนี้แหละ
แล้วกู้ภัยประดาน้ำชายแดนใต้จังหวัดยาลา
ก็ต้องนำเรือไปค้นหาทางน้ำครับ
จากว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ติดกับริมแม่น้ำด้วย
ถามญาติญาติก็บอกก่อนนายยาจะหายไปเนี่ย
ยายาเนี่ยทานยาโรคประจำตัว

อาจจะเป็นมีผลอะไรทำให้ย่ายาเนี่ย

โดยการค้นหาตลอด ห้า วันก็ไร้วี่แวว
ก็เลยไม่รู้ว่าชะตากรรมนายยาเป็นยังไง
จนหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ

แต่ตอนเจอเนี่ยไม่มีชีวิตแล้วครับ
เป็นร่างของนายยายาที่ลอยอยู่บริเวณเพลิงไม้
ที่เอาไว้จอดเรือประมงขนาดเล็กคุณผู้ชม

มีสังกษีแล้วก็ไม้กันอยู่

พบว่าตรงกับของนายยายาเลย
แล้วจุดพบศพก็อยู่ห่างจากบ้านนายยา
ภายหลังชาวบ้านรู้เรื่องเนี่ยก็มามุงดูเหตุการณ์กันเยอะเลยเมื่อสักครู่
เช่นเดียวกับครอบครัวนายยายาครับก็มาถึงจุดที่พบร่าง
ครั้งแรกที่เจอเนี่ยพี่สาวถึงก็ตกใจและสลดกับสิ่งที่เห็นครับ
ตัวพี่สาวนายยายานี่ร้องไห้ออกมา มีบางช่วงหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ทำท่าจะฟุบด้วย ญาติญาติก็เลยต้องคอยประคองและปลอบใจอยู่ข้างๆเนี่ย
ต้องคอยปลอบไว้ประคองไว้ ส่วนหัวหน้าชุดประดาน้ำชายแดนใต้ครับ
หัวหน้าสนิทที่เป็นคนเจอคนแรกบอกว่าสภาพศพของนายยาเนี่ย
บวมแล้วเปลี่ยนสภาพไปเยอะแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาห้าวัน
ก็แสดงว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่หายไปเลย
ตัวหัวหน้าสนิทเองเขาเชื่อว่านายยะยาอาจจะข้ามไปอีกฝั่ง
แต่หัวเขาจมลงไปในแม่น้ำก็เลยหมดสติและเสียชีวิตครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างนายยายาส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปัตตานีครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการชันสูตรพลิกศพแล้วก็นำร่างให้ญาติไปประกอบพิธี
ตามหลักศาสนาอิสลามต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะครับ